ทำไมฮะ การคัดเลือกตามธรรมชาติอ่อนแอก็แพ้ไป
งูจงอางสองตัวค่ะตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย
คุณคิดว่าใครชนะมันกัดกัน ตัวผู้ต้องแข็งแรงกว่า
ตัวผู้แข็งแรงกว่าชนะค่ะปรากฏว่าถูกกินไปนะคะตัวเมียถูกกิน
ครับปรากฏว่าชาวบ้านเห็นคลิป รีบโทรแจ้งกู้ภัยกู้ภัยมา
โชว์เหนือกว่าค่ะจัดการงูจงอางตัวผู้โชว์เหนือกว่า
จับมือเปล่าเลยมีสองคลิปให้ดูเชิญค่ะ มันหนีอะ ถอยเร็วถอยเร็วถอยเร็วเร็ว เบาเบาเบาเบาถอยเบาถอยเบา

ข้ามมาข้ามมา

ใช่เออ

เนี่ย
ใกล้กัน เออจงอาง แค่นี้ก็รู้แล้วท้องมันลายท้องมัน เออ กินจงอาง

ไม่เคยเห็นงูมานั่งกินงูด้วยกันเท่าไหร่นะ

แล้วตอนที่กู้ภัยมาถึงนะ

ที่บอกว่ามันแข็งแรงกว่าเนี่ยมันไม่ยอม
จับง่ายนะแผ่แม่เบี้ย

พากันหลบหนีวิ่งกระเจิงเลยนะคะ

แต่นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกไป
กู้ภัยมาถึงก็โชว์สกิลขั้นเทพค่ะ

จับมือเปล่าไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดทั้งสิ้น

ตัวเมียมันโผล่อยู่ในปากนะคะ

ใช่ไหมเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกอะโชคดีในป่า
มันมีงูคาปากไม่งั้นมันก็อาจจะฉกได้กัดได้นะ กู้ภัยเขาเก่งนะ ใช่น่ากลัวเนอะ แต่มันอันตรายมากเลยนะจากมือเปล่าเลย นะฮะไปต่อที่กำแพงเพชรนะฮะกู้ภัยรับแจ้งจาก
ชาวบ้านมีงูสิงเข้าบ้านอีกแล้วครับรีบไปตรวจสอบบ้านเลขที่ สามสิบแปดทับหนึ่งหมู่ห้าอำเภอเมืองกำแพงเพชร
งูสิงไปหลบอยู่ที่กองไม้ในโรงรถ
กู้ภัยก็ใช้ไม้ที่มีบ่วง

หลังจากจับงูได้แล้ว กู้ภัยนึกขึ้นมาได้เอ้า ลืมเอากระสอบมา
ลืมเอากระสอบใส่งูมา ทำยังไง เออ ทำไงอะ
พาดคอขี่รถกลับไปเลยนี่ แล้วก็มันลืมหยิบกระสอบทำยังไง
คนข้างหลังก็เอามือจับคนข้างหน้าก็ขี่ถามเพื่อนไหมว่าเพื่อนโอเคหรือเปล่า
เพื่อนโอเคไหม ทางด้านของนายเจริญขวัญยืนอายุ
เจ้าของบ้านก็บอกว่าก็สองวันก่อนมันมีเสียงหมาเห่า
ตอนแรกก็ไม่ได้สนอะไรนะฮะเห่าไม่หยุดเลยเอกใจไปดูโอ๊ยไปพบงู
สงสารกู้ภัยจังสุดท้ายก็กระเตงงูไปปล่อยไม่รู้ปล่อยไกลขนาดไหนนะเออเอา
สงสารคนที่ขี่รถจักรยานยนต์สวนด้วยนะ นึกว่ามีโชว์
อย่าหลุดมือแล้วกันเนอะงั้นจะพันคอเอา
ค่ะ มาดู งูสิง งูสิงนะคะตัวนี้ยาวตั้งสามเมตรน่ะ
เลื้อยเข้ามาที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสองทับหนึ่งหมู่ที่เก้า
เป็นบ้านของสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเพชรเมืองทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะคะ
เจ้าของบ้านชื่อคุณประจวบรอดจรูนเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า
คือตอนแรกก่อนนะ งู อ๋องูเห่าดงขออภัยนะคะงูเห่าดง
เพชรงูสิงอันนี้ไปเรื่องของงูเห่าดง
งูเห่าดงเนี่ยมันแอบเข้ามาในบ้านมากินลูกไก่ที่เลี้ยงเอาไว้ในเล้า
จากนั้นค่ะอิ่มแล้วจะหนีไงไม่สำเร็จค่ะ
ติดอยู่ที่แหหลังบ้านก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับให้หน่อย
เพราะว่ามันก็อันตรายนะอาจถึงชีวิตได้นะคะมันเป็นงูเห่าเนี่ยนะคะ
ส่วนตัวเขาเองค่ะนึกขึ้นมาได้เอ๊ะ
วันนี้วันที่สิบสี่นี่สิบสี่แล้วอีกสองวัน

เอาเอาเลขที่บ้านตัวเองแล้วกันไปเสี่ยงโชค

อันทภาณฮะ สองห้าหกสามตัวเฮียคลองเมืองค่ะ
วันก่อนเราอ่านข่าวตัวเฮียตัวเงินตัวทอง
บุกไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช่ไหม
นี่ค่ะบุกไปที่ตลาดซิตี้ในตัวเมืองกระบี่เลยนะคะ
แล้วสุดท้ายคุณคะมันแสบมาก
พอเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยมันไปหลบอยู่ใต้ท้องรถ

แต่นี่ดูวิธีการจับก่อนนั้นฝนตกด้วยนะคะที่กระบี่เนี่ย
โอ้โหตัวใหญ่มากชาวบ้านเนี่ยเอามือถือมาถ่ายเลยนะคะ
ถ่ายตัวเฮียเหรอไม่ใช่ถ่ายทะเบียนรถ

บอกให้ก็ได้ถ้าไม่มีภาพนะคะ
คือตอนที่นี่ไงเจ้าหน้าที่มาถึงมันฉลาดมากมันแสบมาก

เจ้าหน้าที่ต้องใช้ไม้เคาะให้มันออกมา
แล้วสุดท้ายมันออกมาก็ใช้เชือกมัดกันนะคะ

กไก่ต่อเต่าหกหกสามสามกระบี่

อืม